และเพื่อเป็นการสนับสนุนภูมิปัญญาของไทยครับกระทรวงมหาดไทยจัดงาน โอท็อป City ช่วงปลายปีครับ
พร้อมทั้งให้ผู้ประกอบการนั้นออกใบกำกับภาษีให้กับผู้ซื้อนำไปลดหย่อนภาษีกับมาตรการช็อปช่วยชาติด้วยครับ
พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตกแต่งด้วยเครื่องปั้นดินเผาศิลาดลอันทรงคุณค่า พร้อมจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจในโซน King's Pavilion
ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการจัดงาน โอท็อป City ประจำปีนี้ครับ เช่นเดียวกันกับสินค้าที่มีอัตลักษณ์หาชมยากอย่างเช่น
ที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด
ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ
ปีนี้มีผู้ประกอบการกว่า สามพัน บูธครับ
สินค้ากว่าหนึ่งหมื่นรายการเข้าร่วมงาน
ว่าก็มีประชาชนจะร่วมงานกว่า ห้าแสนรายนะครับ
เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เพื่อเป็นการส่งเสริมมาตรการช็อปช่วยชาติ
ผู้ประกอบการในงานนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
จะสามารถออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้านำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สินค้าโอท็อปมีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละ สิบห้า
ส่วนปีหน้าครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งเป้ารายได้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบครับ